นะ คำถามที่พี่เบิร์ตถามคุณผู้ชมไป
แบบเวลารีบมากอะไรอย่างนี้ฮะ
กิโลแต่วินมอเตอร์ไซคันนี้ เรียกเธอไปหกร้อยห้าสิบบาทจากไหนไปไหนอะ
บ้าบขศรังสิต ไปฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตเออ
คือจริงมันอยู่จะตรงข้ามเยื้องกัน
แต่มันต้องไปยูเทิร์นอ้อมมา ใช่แต่ถ้าเกิดว่าระยะทางประมาณ เก้าจุดหนึ่ง กิโล
ผมว่าคุณผู้ชมมีคนเคยนั่งหรือว่าเคยประมาณได้อยู่แถวรังสิตลองบอกมาหน่อยที่ว่าจริงแล้วราคาปกติมันเท่าไหร่เพราะไอ้นี้มันไม่ปกติ

มันไม่ถึงอะมันไม่ใช่หกร้อยอะ
อันนี้ตอบมาแต่อีกมุมหนึ่งนะไว้เป็นอุทาหรณ์เลยว่าก่อนที่จะย่างเท้าขึ้นไปนั่งบนมอเตอร์ไซค์ถามราคาก่อนนะ
เพราะเธอคนนี้เธอไม่ได้ถามราคาก่อนไปถึงที่หมายแล้วเพิ่งจะลงแล้วก็กำลังจะจ่าย
แพงกว่าค่ารถทัวร์ที่นั่งมาด้วยซ้ำไป

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

พิมไม่ได้บังคับหรอกค่ะแต่หนูจะยอมเสียค่าโง่
ก็ได้ค่ะ พี่ทน ทำบุญไปพี่
มาร้อยหนึ่ง โอ้โห มีคนแบบนี้ด้วย

ก็แล้วแต่พี่ครับเชิญเลยครับผมไม่ได้ว่าหรอกครับ
หกร้อยห้าสิบตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยเจอเลย

เด็ดร้อยหนึ่งนะครับ เกินขึ้นผม

ผมก็ไม่ได้บังคับจดไปเลยพี่ทะเบียนผมไม่ได้ว่าหรอกจดไปเถอะ

ถ่ายเลยถ่ายด้วยถ่ายไปเลยทะเบียนรถผมอะ
ใจเย็นนะคุณผู้หญิงคุณไม่ต้องร้องไห้นะคะ
เรื่องนี้ถึงมือสื่อมวลชนแล้วนะคะเราจะไม่ปล่อยผ่านอย่างแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวนะผมสงสัย ที่ผู้ชายเขาบอกว่าคนแบบนี้ก็มีด้วยเนี่ย ว่า
เขาหมายถึงคุณผู้หญิงหรือหมายถึงตัวเขา

โอ้ตายแล้ว พูดมาได้นะ
ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ยับเลยนะคะ
เล่าเรื่องราวรายละเอียดให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คุณผู้หญิงที่เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นเนี่ยเธอเป็นเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นคนถ่ายนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือเช้ามืดเมื่อวันที่ห้า
มกราคมที่ผ่านมาหญิงสาวรายนี้นั่งรถทัวร์มาจากจังหวัดศรีสะเกษ
หยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ไง มาลงรถที่บขศรังสิตปทุมธานี
ระหว่างที่รอแท็กซี่คือรอแท็กซี่ในคิวยาวมากถูกไหม
กว่าจะได้โอ้โหกว่าจะได้รถเนี่ยคงนาน
เธอก็เลยโบกเรียกให้ไปส่งโบกเรียกให้ไปส่ง
แต่ไม่ได้ถามราคากันก่อนขึ้นนะคะ

เธอก็เลยเอาล่ะสติตอนนั้นคือนึกในใจถ่ายคลิปถ่ายคลิปไว้ก่อนเลย
ถ่ายคลิปเลยนะคะแล้วก็ร้องเรียนไปที่เพจบิ๊กเกรียน
เพื่อเตือนภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้เสียหายเธอชื่อว่าคุณวิชุตาชนะชัยอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
ทะเบียน แปดกไก่คควายกรุงเทพมหานคร
ตอนเกิดเหตุเธอตกใจมากกับฆ่า
ค่าจ้างวินมอเตอร์ไซค์หกร้อยห้าสิบบาท
ตอนนั้นเธอบอกว่ามีเงินไม่ถึงนะ
หมายถึงว่าบอกวินไปว่าเธอมีเงินไม่ถึง
ก็เลยมีการยืนโต้เถียงกับคนขับ
เธอร้องไห้ไป ต่อรองราคากับวินมอเตอร์ไซค์ไป
ต่อรองราคาจากหกร้อยห้าสิบบาทเหลือห้าร้อยบาท

เหลือเงินไว้นั่งรถเมย์กับโรงงานหน่อย

แล้ววินมอเตอร์ไซค์ทิ้งท้ายว่าไงป่ะ

มีคลิปสองต่อเชิญค่ะ

ผมกล้าเสียงดัง สี่ร้อยมันก็แพงเกินไปไหมพี่ โอ้ยพี่อะไรก็แพงพี่ก็แพงผมมาดอนเมืองสามร้อยจริงๆให้ตายพี่ พี่กล้าเสียงดังผมก็เสียงดังเหมือนกันผม
ราคานี้เหมือนกัน พี่เกินไปป่ะจากระยะทางรุ่นมาถ้าพี่นี่จริงๆอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกี่กิโลแต่ว่าราคามันวิ่งเขาวิ่งกันแบบนี้ กี่กิโลคะพี่ แล้วหนูไม่รู้ว่าพี่

ไม่จบบอกเลยไม่จบ

ไม่คือแบบว่าเอาเปรียบกันเกินไป

ไม่ต้องไม่ต้อง ขึ้นโอ้โห

ไปจริงเขาวิ่งเกินราคานี่เขาอะใคร

ทีนี้ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่
คนที่ตกเป็นเหยื่อคุณวิชุตานะคะ

เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เราฟังอีกครั้งหนึ่ง
ชัดๆตรงประเด็นแบบนี้เชิญค่ะ เขาก็พาขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกค่ะแต่ว่าพี่คิดราคาแพงเกินไป
ขี่วินมอไซค์ไม่เคยแพงขนาดนี้เลยขึ้นรถแท็กซี่มาก็ไม่แพงขนาดนี้ เขาก็เลยบอกว่าไปถามวินดูก็ได้ ขี่รถวินมาถึงดอนเมืองเขาเอาตั้งสามร้อยเขาว่าอย่างนี้

ผมเอาพี่แค่สี่ร้อยเองเขาว่า

ถ้างั้นหนูจะยอมจ่ายให้

เขาบอกว่าเอองั้นถือซะว่าอาวุธนะพี่
หนูก็เลยว่าไม่ถือว่าเอาบุญหรอกค่ะ
ถือซะว่าเสียงูให้พี่ก็แล้วกันค่ะ
หนูก็เลยให้เขาไปหนูก็ยืนร้องไห้
หนูก็รอขึ้นรถเมย์กลับมาที่ปฐุมค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลองเรียกวินมอเตอร์ไซค์ดูนะ
หน้าบขศรังสิตไปแถวฟิลเจอร์ คุณรู้ไหมราคา เออเออเท่าไหร่
มันโขกกันชัดชัดเลยนะคะนะทีนี้หัวหน้าวินที่นี่ค่ะ

เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นวินขาจร
น่าจะเป็นวินขาจรเพราะปกติวินที่นี่นะ
เขาจะเริ่มทำงานกันสักประมาณตีห้า
และจะคิดราคาตามป้ายที่ระบุไว้นี่ไงมีป้ายแบบนี้นะคะ
ซึ่งหากระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตร

เออนี่ไงหัวหน้าวินบอกว่า
ถ้าเกิดว่าระยะทางสักประมาณเก้ากิโลเมตรนะ
ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น
ไม่มีทางหรอกนะที่จะไปถึงได้ถึงหกร้อยห้าสิบบาท
ล่าสุดค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดปฐุมธานี

วินมอเตอร์ไซค์ที่เสียงดังฟังชัดเมื่อสักครู่
ปากเก่งนะคะตอนนี้ขาต้องสั่นแล้วล่ะค่ะ

ทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวประกาศชัดเลยนะคะ
รถจักรยานยนต์ทะเบียนแปดกไก่คควายสามสี่สามห้ากรุงเทพมหานคร
แล้วจะบอกว่าเป็นรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล

ไม่ได้ นั่นหมายความ ว่า เป็นวินเถื่อนครับ ไม่ได้ต้องเป็นป้ายเหลือง ใช่ไหม
เป็นวินเถื่อนใช่ไหมคะซึ่งไม่สามารถที่จะเอามาวิ่งรับจ้างได้นะคะ
แล้วก็ผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ตอนนี้ขนส่งจังหวัดปฐุมธานีบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวคนที่ครอบครองรถคันดังกล่าว
มาชี้แจงข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวัน
ขนส่งจังหวัดปฐุมธานีฝากด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่า
สัปดาห์ที่แล้วดิฉันก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
แต่ไม่โดนโขกถึงหกร้อยห้าสิบนะแต่ว่าแพงเกินจริงวินคอนโด
ก๊อฟขึ้นใช่ไหมคนในเพจขึ้นเหมือนกันท่านหนึ่งบอกว่าผมนั่งถึงขอนแก่นเลยนะ
หกร้อยห้าสิบเนี่ย มันคือค่ารถทัวร์เลย
บางคนบอกว่า ถึง อะไรเนี่ยนะฮะนั่งหกร้อยแบบนี้ไม่มีผมกลับต่างจังหวัดได้เลยพูดคล้ายกัน
นี่แหละครับบอกแพงเกินไปนะฮะวินผีหรือเปล่า
นี่แหละครับทุกคนขึ้นมาหมดนะฮะบางข้อความก็ที่ผมเลื่อนผ่านผมอ่านออกอากาศไม่ได้
นะฮะ ส่วนใหญ่เป็นวินเถื่อนครับที่มาทำแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ไม่รู้เสื้อวินนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ก็ต้องไปตรวจสอบขนส่งจังหวัดปทุมธานีเป็นหน้าที่ของท่านนะคะ
เดี๋ยวเราจะพยายามติดตามเรื่องนี้ให้ด้วยค่ะ